เป็นข้อให้ฟังกันเลยนะฮะว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของหลักฐานของคุณแม่แตงโมนะครับ
แม่ของแตงโมนัดหมายกับตำรวจนำหลักฐานเพิ่มเติมที่เป็นแชทข้อความ

เรื่องที่สองตำรวจอาจจะมีการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยให้พยานเป็นคนชี้จุดต่าง
เรื่องที่สามจะเชิญห้าคนมาให้ปากคำอีกครั้ง
ข้อมูลสอดคล้องกันหรือไม่เป็นอุบัติเหตุหรือเรื่องอื่น

ข้อสี่นี่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนี้ไหมฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งบนเรือเสื้อมีรอยขาดโดยเฉพาะบริเวณหัวไหล่ด้านซ้าย

นะครับนี่ฮะอันนี้ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบรายละเอียด
ข้อห้าก็คือสอบปากคำใหม่แล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จ

ข้อที่หกก็คือเรื่องของการรอผลชนะสูตร
บาดแผลที่ขาของคุณแตงโม

และผลเลือดของทั้งห้าคนว่ามีสารเสพติดหรือปริมาณแอลกอฮอล์อย่างไรบ้าง

นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อนะครับคุณผู้ชม
ดังนั้นต้องติดตามในทุกประเด็นที่ผมแจกแจงไปนะครับ
ซึ่งวันนี้พันธบรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสอบสวนในคดี
บอกว่าในวันนี้คุณแม่ของคุณแตงโมได้นัดหมายเพื่อนำพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ที่เป็นแชทข้อความนำมาให้แก่พนักงานสอบสวน
จึงได้จัดพนักงานรอรับหลักฐาน
และจะรายงานความคืบหน้าทางคดีให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป
เรื่องของหลักฐานที่คุณแม่คุณแตงโมจะเอามาให้
เมื่อวานคุณแม่คุณแตงโมเปิดเผยกับนักข่าว

บอกว่าคุณแม่ได้รับแชทมาจากคนที่หวังดีกับคุณแม่

เอาแชทของข้อความคนบนเรือคนหนึ่ง
ที่แชทระบายความรู้สึกและความในใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย

แต่คนที่นำมาให้คุณแม่เขาไปได้รับมา
คือคุณแม่ได้รับเป็นเหมือนกับเป็นทอดที่สี่แล้ว

และคุณแม่บอกว่ามันเป็นแชทหลักฐานที่สำคัญว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือกันแน่
แล้วแม่ก็บอกว่าน้องโมถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจจากแชทนี้
คุณแม่บอกว่าคนที่เอามาให้คุณแม่เป็นคนคนหนึ่งที่เขาชอบเปิดเผยเรื่องราวไม่ดีในสังคม
ดังนั้นข้อความเหล่านี้มันเชื่อได้
คุณแม่บอกว่าไม่ขอเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะ
คุณแม่จะเอาให้ตำรวจอย่างเดียวนะครับ
และการที่จะให้ตำรวจจะให้ถึงระดับผู้การ
ผู้การภาคหนึ่งหรือระดับที่เป็นผู้บังคับบัญชาในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อกจากนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์โดยจะต้องให้พยาน
อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ของภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะ
บอกว่าจะมีการจำลองเหตุการณ์โดยจะต้องให้พยานที่ไม่ใช่ผู้ต้องหานะ
มาเป็นผู้ชี้จุดต่าง
ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือไม่
อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขณะเดียวกันตอนนี้ให้ชุดสืบสวนไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
หากพบประเด็นใหม่ประเด็นเพิ่ม
ก็จะต้องเชิญมาสอบปากคำทั้งหมด
โดยทั้งห้าคนที่บนเรือให้การสอดคล้องกัน

ส่วนรายละเอียดในสำนวนว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุ
หรือเรื่องอื่นนั้นยังไม่ชัดเจน
แต่ทั้งห้าคนให้การสอดคล้องกันนะครับ
ส่วนกรณีนี้ที่สังคมจับตามองกรณีการพบเสื้อ
ของหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือนั้นขาดนะครับ

ภาพนี้ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลภาพหนึ่งแล้วนะฮะ
บอกว่าเสื้อของผู้ชายคนนี้

ไปโดนดึงโดนทึ้งอะไรมาหรือเปล่า
และบางคนมองไปที่ชายเสื้อ
คือตรงแขนนะนะแขนด้านขวา
มีรอยดำนั่นก็ฉีกขาดอีกหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูให้ดีคนที่ยืนเท้าใส่เอวอยู่หน้าเรือเนี่ย
เขาบอกว่าดูเสื้อตรงแขนหน่อย
ว่ามันเป็นรอยฉีกขาดหรือว่ามันเป็นรอยสักกันแน่

นี่นะฮะ คือบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นรอยสักแล้วมันก็ออกมาใต้แขนเสื้อ
มันก็เลยเหมือนกับเสื้อมันฉีกขาดหรือเปล่า
บางคนบอกมันเป็นเสื้อขาดแหละถูกดึง

เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าจะทำการตรวจสอบด้วยนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรียังกล่าวถึงกรณี

จะต้องเรียกเข้ามาทำการสอบปากคำใหม่ทั้งหมดนะครับ
และจะนำเข้าสู่เครื่องจับเท็จเร็วที่สุด
เพื่อตอบโจทย์ที่ทุกคนสอบถามหรือสงสัย
ว่าให้การจริงหรือไม่โดยจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์
เข้ามาช่วยในการตรวจสอบครับ
ที่เกิดขึ้นหรือไง ก็จะต้องตอบโจทย์ที่ทุกคนสอบถามที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าให้การ จริงไม่จริงแล้วเราจะเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบให้นะครับ แสดงว่าตำรวจก็สงสัยใช่ไหมกับการให้การครั้งแรกว่าตามข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อ่า เป็น เรื่องของของสำนวนครับ อันนี้เป็นเรื่องของ สำนวน
ว่าเราตอบให้สังคมทราบ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะส่วนประเด็นของนี่ที่มีการเปิดเผยคลิปวงจรปิดที่อู่จอด
เรือนะครับในคืนวันเกิดเหตุว่าเอ๊ะในบรรดาทั้งห้าคนเนี่ย กลับไปที่อู่จอดเรือในนั้นก็มีกระติกมีแซนมีปอมีเบิร์ดมีจ๊อบ
แล้วคนเสื้อเหลืองเนี่ยนั่งรถมาคนเสื้อเหลืองคือใคร

เป็นเพื่อนของแตงโมเนี่ย

มีนุษย์ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าก็มาที่นี่เหมือนกัน
นี่ครับมารวมกันอยู่ที่นี่ทำไมมีเหตุผลกลใด
แล้วทำไมเพื่อนถึงไม่ไปอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือคุณแตงโม
นี่ครับคุณผู้ชมคือตำรวจบอกแบบนี้
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีบอกแบบนี้
ที่ปรากฏตัวอยู่ในคลิปวงจรปิดที่อู่เรือเนี่ย
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วย

จะเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจ
ให้ข้อมูลกับนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราแล้ว
แต่อยากให้คุณผู้ชมรออีกสักครู่นึงนะ
รอฮะค่อยไล่ประเด็นกันไปนะฮะ
โอ้โหในคืนนั้นคุณไปอยู่ที่อู่จอดเรือทำไม
แล้วคุณเป็นคนชวนคุณแม่มาที่อู่จอดเรือด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเปิดเผยกันไล่ของภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีก่อน
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีบอกว่า
กรณีผลชนะสูตรรอยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมนั้นนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีผลจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาถึงนะครับ

เพื่อหาสารเสพติดในร่างกายของเพื่อนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนนั้น

ใช่คือผู้กำกับพูดอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เขาบอกว่าเอ๊ะตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้
เคยเป็นลูกน้องเก่าของพ่อแซนไหม
แซนคือคนที่อยู่บนเรือในคืนที่เกิดเหตุ

ใช่ไหมแล้วก็ผู้กำกับเป็นลูกน้องพ่อแซนหรือเปล่า

ใช่หมายถึงพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี่ยนะ
ทีนี้ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี

บอกว่าเรื่องที่โซเชียลพูดไม่จริงเลย

ถามไปยังพันธุ์ตำรวจตรีอุเทนหงทอง
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนี้แล้ว

ว่าไม่ได้รู้จักไม่คุ้นเคยกับญาติใคร

คือเขามีข้อถกเถียงอยู่ในความสนใจของสังคมด้วย
ตำรวจบอกว่าจะทำคดีให้รัดกลุ่มมากที่สุด
ไม่มีใครมาแทรกแซงไม่มีใครมาชี้นำได้

ตามหลักฐานที่มันปรากฏจริง
แล้วทางด้านพันธุ์ตำรวจตรีอุเทนหงทอง

ยืนยันเลยค่ะบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง
ผมน่ะไม่เคยรู้จักกับใครมาก่อน

ทุกอย่างผมจะดำเนินการอย่างรัฐกลุ่ม

แล้วต้องว่ากันตามพยานหลักฐานที่มี
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เคลียร์คัดไปนะคะ
ก็เหมือนผู้การภาคหนึ่งพูดเลยนะ

คดีนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริง

ทำตามผลการพิสูจน์ต่างให้ชัดเจนนะฮะ